เช่นเดียวกันไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้ค่ะ
ที่นครสวรรค์ไปพบศพผู้ชายคนนี้อยู่ในคลองชัยนาฏป่าศักดิ์นะคะ
แล้วก็มีกระเป๋าเป้ใส่หินผูกเอาไว้กับข้อมือคล้ายกับว่าเป็นการถ่วงน้ำอะค่ะ
ตามตัวไม่มีร่องรอยบาดแผลการถูกทำร้ายอะไรแต่ว่ามีลักษณะเหมือนกับถูกสัตว์กัดแทะนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยได้ข้อมูลมาว่าผู้ชายคนนี้ที่เป็นผู้เสียชีวิตเขาติดยาเสพติด
ก่อนหน้านี้เสพยาเสพติดด้วยก่อนที่จะมาพบเป็นศพอยู่ในคลอง
แล้วคนที่พบศพเป็นคนแรกก็คือคนหาปลา
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายอนุชาชัยสิทธิ์อายุสามสิบเก้าเป็นชาวจังหวัดชนบุรีค่ะ
ถูกพบเป็นศพอยู่ในคลองชัยนาฏป่าศักดิ์นะคะในพื้นที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์

ศพเนี่ยลอยอยู่ห่างจากตลิ่งสักสองร้อยเมตรลอยคว่ำหน้าอยู่นะคะ
ก็ต้องนำศพขึ้นมาเพื่อตรวจสอบคือพบศพเมื่อวานนี้
ทีนี้ค่ะที่ข้อมือขวา มีกระเป๋าเป้คล้องเอาไว้
ในกระเป๋ามีก้อนหินขนาดใหญ่อยู่ประมาณสักสี่ก้อน
รวมกันก็เกือบยี่สิบกิโลกรัมนะคะ
และมีบัตรประชาชนอยู่ในกระเป๋าด้วยค่ะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นว่าไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายอะไร
แขนซ้ายหน้าอกมีร่องรอยคล้ายถูกสัตว์น้ำกัดแทะ
ทีนี้ค่ะบนฝั่งห่างจากจุดที่พบศพ
เจอเสื้อหนังสีดำรองเท้าแตะสีฟ้าขวดน้ำกระป๋องกาแฟ

เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราไปตรวจสอบจุดที่พบศพค่ะ
บริเวณริมคลองแถวนั้นไม่ค่อยมีบ้านคนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ได้เบาะแสจากคนหาปลาที่เขาไปเจอศพเป็นคนแรก
เราก็ไปคุยกับคนหาปลาคนนี้นะคะ
เขาบอกว่าเจอศพประมาณสี่โมงเย็นเมื่อวาน
ก็คือกำลังหาปลาอยู่ตกใจมากเลย
รีบขับเรือกลับบอกญาติให้แจ้งเจ้าหน้าที่

คือพอตอนเช้าเนี่ยอีกวันหนึ่ง
ก็ไปชี้จุดพบศพลอยอยู่ที่เดิม

ทางลูกก็กลัวอะไรก็กลัว
วันที่วันนี้วันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง

อืม แล้วก็ไปเจอ ไปเจอครับ

เขาเล่าให้ฟังค่ะว่าก่อนหน้านี้ผู้เสียชีวิต

แต่ภรรยาจับได้ว่าผู้เสียชีวิตเสพยาเสพติด

หลังจากนั้นเขาก็ลาออกจากงานไปได้สักสองเดือน
เมื่อวันที่เก้าธันวาคมโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า

นี่ก็ไม่รู้ว่าหมายถึงใครทะเลาะกับใคร
เย็นวันเดียวกันโพสต์อีก
มาอย่างหมูก็กลับอย่างหมา
แล้วก็เช็คอินอยู่ที่สพตาคลีนะคะ
โพสต์สุดท้ายสิบธันวาคมข้อความทำนองว่า
คือต่อว่าคนที่มายุ่งกับเรื่องของตัวเองอะค่ะ
นี่ค่ะ หลายข้อความมันคล้ายกับมีปัญหากับใครก็ไม่รู้นะคะ
เราไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตที่เขาเคยอยู่เป็นบ้านของภรรยา
ได้คุยกับแม่ของภรรยาอายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วค่ะให้ข้อมูลว่า
เขยมาอยู่ที่บ้านเป็นสิบปีแล้ว
มีอาชีพรับจ้างทั่วไปก็รักกันดีกับลูกสาวแม่

ลูกสาวจับได้ว่าลูกเขยเสพยาเสพติด
พอทำงานหาเงินได้มาก็เอาเงินไปซื้อยาบ้าเสพจนหมดเลย

ธันวาคมได้ยินเสียงทั้งคู่ทะเลาะกัน
เขยถือมีดขู่ลูกสาวแม่แล้วขอเงินสามพันเจ็ดร้อยบาท
อ้างว่าขอเป็นค่ารถกลับบ้าน

แล้วก็พากันไปไกล่เกลี่ยที่สพตาคลีลงบันทึกประจำวันกันว่า
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกันอีกต่อไป
แต่ก็ไม่คิดว่าสุดท้ายลูกเขยจะมาเสียชีวิตอยู่แบบนี้
วันนี้นะคะตำรวจเรียกตัวพี่สาวของผู้เสียชีวิต
และภรรยาของผู้เสียชีวิตมายืนยันศพ

พบสามีครั้งสุดท้ายคือสิบธันวาคม

คือตอนเก้าธันวาคมตกลงกันแล้วว่าจะเลิกรากันนะคะ
เพราะว่ามีปัญหาหลายอย่างเรื่องเงินเรื่องจับได้ว่าเสพยา

แล้วสิบธันวาคมตัวผู้เสียชีวิตก็มาเก็บของ

สามีถูกพบเป็นศพอยู่ในคลอง
เพราะเขาบอกแค่ว่าเขาจะกลับบ้าน ใช่เราก็คิดว่าเขากลับบ้านแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะมาเจอเขาตรงนี้อะไรเนี่ยมีแค่ว่าเมื่อประมาณสองเดือนเขาบอกว่าเขาจะกลับบ้านแล้วเขาก็จะกลับแต่วิญญาณอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่มีหลักฐานอะไรนะมีแค่เสื้อผ้าเขากองอยู่ ก็น่าอาจจะเป็นไปได้ที่เขาจะจมน้ำตั้งใจฆ่าตัวตายอะไรเงี้ย ภรรยาของผู้เสียชีวิตมองว่าน่าจะตั้งใจฆ่าตัวตาย
พี่สาวของผู้เสียชีวิตก็มองว่าน่าจะเป็นการฆ่าตัวตายเหมือนกันค่ะ
คุณผู้ชมค่ะก็เลยไม่ติดใจเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะพี่สาวเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า
เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมน้องชายส่งข้อความทางไลน์ไปหาแม่
เหมือนบอกลาเลยอะค่ะ เหมือนกับขอโทษนะข้อความสุดท้ายแล้ว
ขอลาโลกไปแล้วอโหสิกรรมนะลักษณะแบบเนี้ย
แล้วน้องก็โทรศัพท์ไปขออโหสิกรรมกับพี่สาวด้วยค่ะ
ว่าเขาน่าจะฆ่าตัวตายซะมากกว่า
ก็ไม่มีเหตุอะไรที่เขาจะโดนฆ่าตายด้วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่ของพี่เขาไม่ได้ส่งเขาส่งไปให้แม่เขาโทรมาลาพี่เฉย
พอญาติญาติไปให้ปากคำกับตำรวจเรียบร้อยนะคะ
ก็ได้มีการติดต่อขอรับศพที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
เพื่อนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดในอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชลบุรี
ก็ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกันด้วยนะคะจุดที่พบศพค่ะ
ส่วนเรื่องทางคดีตำรวจบอกว่ารอผลชนสูตรอย่างละเอียด
เพื่อนำไปประกอบสำนวนคดี
ถึงแม้ว่าครอบครัวจะไม่ติดใจก็ตามแต่ก็ต้องทำตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ